เขาตกแต่งบรรยากาศเหมือนสมัยที่เราเรียน
คุณผู้ชมตอนที่เรียนเป็นเด็กปฐม

ทานข้าวในถาดหลุมหรือเปล่าคะ

เขาให้ทานแต่ซานเวช

ตามสั่ง ทำเสร็จแล้ว นี่แหละค่ะตักใส่ถาดหลุม ตามสั่งทั่วไป ครับ โอ้มีหลุมตรงกลางนี่ใส่น้ำ
ปลาพริกน้ำปลาได้ด้วย ก็แล้วแต่ ใช่คุณจะใส่อะไรก็ได้ เป็นของหวานไหมคะ ซอสไงนี่ปีโป้เลย เจลลี่ปีโป้
ร้านนี้ก็คือร้านอาหารถาดหลุมปสองทับสามนะจ๊ะ
น่ารักจังเลย นี่นะคะแล้วก็ราคาย่อมยาวสะอาด

มีการตกแต่งประดับประดาด้วยอุปกรณ์การเรียนต่าง
มีหลายอย่างดูสิคุณสิทธิ์มีครูมีข้อความเด็กหน้าห้องเด็กหลังห้องเด็กเรียน

บริการตัวเองฟรีนะจ๊ะทานเสร็จแล้วเอาแขวนไว้อะไรอย่างนี้ โรงเรียนอนุบาลเลยอะ แปรงสีฟันไหมคะ โอ้แก้วน้ำ เออแขวนไว้อย่างเรียบร้อย แก้วน้ำ

แปลงฟันด้วย ข้างล่างมีแปลงสีฟันจริงๆอยู่บนลิง ไม่รู้ใคร
แปลงไปแล้วหรือยัง ประดับเขาประดับไว้
ดับไว้นะไม่ใช่ให้ลูกค้าไปแปลง เออนะคะเรียกว่า
เป็นบรรยากาศที่ทำให้เราแบบเออมีความสุข

ไปคุยกับเจ้าของนั้นหน่อยดีกว่าว่าไอเดียยังไงเนี่ย
กลางวันเด็กบ้างแล้วก็ไปวัดบ้าง ซึ่งเวลาเราเราทำอาหารไปไปให้เด็ก
เราจะใช้ถาดหลุมครับใช้ถาดหลุมของโรงเรียนอะไร
ก็เอามาตักใส่ตักใส่ทีนี้ก็เลยเกิดไอเดียว่า เราเอามาปรับ
ใส่ร้านเราไหมนะครับ มาปรับใส่ร้านเราไหมก็เลยเอามาลองทำดู
ส่วนปิ่นโต ปิ่นโตก็ได้ไอเดียมาจาก หิ้วปิ่นโตไปวัดเนี่ยแหละครับ
ก็เลยมาคิดว่าเราเราเอามาทำปิ่นโตเป็นภาชนะใส่อาหาร
แล้วก็ถ้าเกิดมีมีลูกค้าบริเวณแถวร้านเนี่ยสั่ง เราก็แทนที่จะใส่ถุง
ใส่ถุงกับข้าวไปให้ก็เป็นหิ้วปิ่นโตไปให้เลยแล้วค่อยไปเก็บครับผม

ฮิ้วปิ่นโตได้เลยนะ ได้เหมือนสมัยเราแบบห่อข้าวมากินกันกับเพื่อนนะเด็กนะ
โหนี่น้องใบตองเมื่อกี้กระซิบบอกผมว่านึกถึงตอนตัวเองสมัยเด็กสักประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นคุณก็หกสิบปีแล้วมั้ง นานขนาดนั้นเหรอ?
ลืมดูหน้าตัวเองเหรอคุณ เรื่องอายุเนี่ยไม่ได้หรอกคนกันเองก็ลดให้
ลดเหลือเท่าไหร่ ยังวัยรุ่นอยู่ ลดเหลือสิบแปด